มาดูคดีครูจอมทรัพย์กันหน่อยค่ะ

แล้วก็ครูจอมทรัพย์ขอรื้อฟื้นคดีขึ้นมา
เรื่องนี้มีตัวละครหลายตัวแล้วค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ
เรามาติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นายเสิร์ชรูปสะอาดได้ออกมาเปิดเผยว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน
นายสุริยานวเจริญหรือครูอ๋อง

ว่าเป็นคนขับรถชนในเหลือจนเสียชีวิต
ตกลงให้ค่าจ้างในราคา สองแสน บาท

ที่สถานีตำรวจภูทรเรนูนคร

ตำรวจได้ทำการสอบปากคำเพิ่มเติม
โดยขอหลักฐานใบอนุญาตขับรถ
นายสุริยาจึงรู้ว่านายประเสริฐที่ตนพามา
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่และขับรถไม่เป็น

นายสุริยาได้พานายสับวาปี
เข้ามาลงบันทึกประจำวันอีกครั้ง

หมายเลขทะเบียนบคห้าหกมุกดาหาร
และเป็นผู้ก่อเหตุขับรถชนคนเสียชีวิต
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามเอกสารที่ปรากฏ
มีคนคูมาจ้างพี่จั่งใดแหน่ครับ
เขาบอกพี่ว่าจั่งใดแหน่ บอกว่าซอยแหน่ซอยไปซอยอาจารย์แม่จอมทรัพย์แม่นั่นแหละเล่าเป็นผู้ ผู้ใดเป็นคนว่าจ้างพี่อะครับ อาจารย์น้องนั่นแหละครับ แม่นนายสุริยาบ่ นายเดียวกันนั่นละ ไปรับข้อกล่าวหาว่าพี่เป็นคนขับรถ
นเอง โดยเขาสิให้ค่าจ้างจักบาท ครับ ครับ

รถยนต์หมายเลขทะเบียนบค๕๖
กุดเข้จังหวัดมุกดาหาร แต่ไม่ได้
มีการโอนเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง
และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายรันได้ขายรถให้กับนายอุบล
ชัยบัน ชาวบ้านตำบลคำป่าหลายจังหวัดมุกดาหาร

ซึ่งนายศัพท์ยังมีชื่อเป็นเจ้าของรถ
โดยนายอุบลได้นำรถมาใช้บรรทุกพืชผลทางการเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้า
และวิ่งบรรทุกอยู่ในหมู่บ้านเท่านั้น ไม่เคยนำมาวิ่งบนถนนสายหลัก
เนื่องจากรถอยู่ในสภาพเก่าจนกระทั่งปี สองพัน
นายอุบลตัดสินใจขายให้กับพ่อค้าเศษเหล็กในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เนื่องจากรถไม่สามารถใช้การได้แล้ว
ซึ่งหลักฐานที่พบทำให้ประชาชนเกิดข้อสงสัยไปต่างๆนานา
ว่าเหตุใดถึงมีบุคคลอ้างตัวออกมาแสดงความรับผิดชอบแทนนางจอมทรัพย์
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งหลักฐานการลงบันทึกประจำวัน
ของนายเสิร์ชและนายศัพท์อาจถูกขยายไปหาขบวนการรับจ้างติดคุก
ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นก็จะเป็นการปฏิรูปแก้ไขความถูกต้องในสังคม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน